การงานรุ่งแก้บนพระเจ้าตากฉายหนังกลางแปลง
เก้าจอ เก้า เก้าจอ
รุ่งเบอร์ไหนล่ะคะถึงฉายเก้าจอแบบนี้

จอเคลื่อนไม่เป็นไรแต่เลขอย่าเคลื่อนนะดอมนะนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจอหนังกลางแปลงทั้งหมดเก้าจอนะคะ
วางเรียงรายอยู่ภายในมูลนิธิศาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
หนองสนมตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
หลายคนผ่านไปผ่านมาบอกฮือฮ่า
ฮือฮากันใหญ่เลยนะคะว่าทำไมจอหนังเยอะเบอร์นี้ล่ะ
ไปขออะไรแล้วได้ทำไมต้องเอามาเก้าจอเยอะมากปกติแก้บนกี่จอคะ
จอเดียวสองจอนี่เอาเก้าจอเลยนะคะ
ทีมข่าวไม่รอช้าค่ะเพราะทราบเรื่องลงพื้นที่เลยนะคะ
คุณสิริภูมิชูเพียรอายุ สี่สิบ ปี เป็นนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการเทศบาลตำบลแสลง
คนนี้ล่ะค่ะเป็นผู้ว่าจ้างหนังกลางแปลงทั้งเก้าจอมาฉายเพื่อแก้บน
เขาเล่าบอกว่าหลังจากที่มาบนบานสารกล่าวขอกับศาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
บอกว่าขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งนะล่าสุดได้เลื่อนจริงสมใจเลยอะ
จากเดิมเป็นนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการใช่ไหมเลื่อนมาเป็นนักวิชาการศึกษาชำนาญการ
ก็เลยมีการว่าจ้างหนังกลางแปลงมาฉายทั้งหมดเก้าจอโดยฉายจอละสามเรื่อง
แต่ทุกจอจะเริ่มด้วยงิ้วก่อน
หลังจากนั้นจะฉายหนังจนครบสามเรื่องทุกจอ
ผมเชื่อนะส่วนตัวผมเชื่อเลยว่าพี่เขาต้องทำงานเก่งด้วย

งั้นก็ใครก็ช่วยไม่ได้หรอกถ้าพี่ไม่ทำงานเก่ง
ใช่แล้วสารสมเด็จพระเจ้าตักศิลปสวยเนอะนะคะ
สำหรับสารสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชนี้นะคะ
สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มักจะมีคนไปขอพรโดยการจุดธูปห้าดอกนะ
ส่วนใหญ่จะขอให้ถูกรางวัลขอเรื่องงานการ

ว่าจ้างหนังกลางแปลงไปแก้บนแบบนี้นะคะ

สมเด็จพระเจ้าตากศิลป์เก้าจอนะ

ไปที่นครราชสีมาเออจำได้ใช่ไหมพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไลฟ์ตอนที่ทำข้าวเหนียวมะม่วง